เมื่อวานนี้เรามีการพูดถึงเรื่องของน้องลิซ่าแบ็คพิ้งนะคะ
ที่เดินทางไปที่พารีสเพื่อที่จะแบบว่าเข้าไปร่วมของซีลิน
ทีนี้จริงจะบอกว่าตัวลิซ่าเอง

ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เครื่องประดับระดับโลกอย่างบูการีนะคะ
โดยจีนคริสตอฟบาบินซีโอของแบรนด์ก็เปิดเผยบอกว่า
แม้ว่าตัวเธอจะอยู่ในยุโรปแล้วก็ตาม
ไม่อนุญาตให้เธอร่วมงานหรือว่ากิจกรรมใด

ทำให้ทางแบรนด์ไม่สามารถถ่ายภาพเธอ
ร่วมกับคนดังรายอื่นสำหรับแคมเปญของแบรนด์

ต้นสังกัดก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงค่ะ
ก็ส่งผลส่งผลให้เหล่าแฟนของลิซ่าเอง

จนเกิดแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลย
เพราะทำไมถึงไม่ให้น้องเข้าล่ะ
ทำไมต้นสังกัดถึงไม่ให้เข้าล่ะอะไรอย่างนี้
ดังนั้นตอนนี้เราต้องรอว่าทางต้นสังกัดจะออกมาบอกว่ายังไง
อะเนาะ อืมแต่เขาก็ให้เหตุผลเรื่องโควิดใช่ไหม

อันนี้คือคือ ทางทางบูการีบอกว่าทางต้นสังกัดบอกว่าแบบนี้ไม่แต่ คนอื่น

บอก จะออกมาแถลงกับคนทั่วโลกว่าอะไร

เพราะว่าคนอื่นสี่คนเขาก็ได้ไปแบบงานแบรนด์คาราแบรนด
ไม่พี่เขาไปถึงพารีสแล้ว

แล้วแต่ทำไมบูเกอรี่ถึงไม่ได้เข้าไปล่ะทำไมล่ะ
แต่ก็อย่างคนอื่นเขาบอกว่าในวงของเขาอะ

ใช่ยังไงใช่ไหมอืมนี่แหละนี่แหละ

เขาต้องมีการดิวกันมาแล้วอะเนาะตั้งแต่ต้น

ที่อย่างติดต่อมาที่ว่าถ้าเกิดจะสัมภาษณ์น้องเขา
มีห้องมีส่วนต่างมีขั้นมีขั้น
ธอมามามางั้นไปหน่อยไปไปงานหน่อยไม่ได้ไง
ต้องเตรียมเข้ากี่โมงรถมาจอดตรงนี้อะไรอย่างนี้

นะคะก็คือไปพารีสแต่ไม่ได้ไปพารีสแต่ไม่ได้ไปร่วมงานเลย
ทั้งซีลีนทั้งบูการีเลย
ซีรีนก็ไม่ได้ไปซึ่งคนไม่รู้ว่าทางค่ายยังไง
บอกว่ามองคนอื่นมีโอกาสได้ไปร่วมทุกแบรนด์เลยถูกต้องไหมล่ะ
ใช่นั่นแหละ งั้นเราก็ต้องรอฟังทางต้นสังกัด ต้องรอทางค่ายออกมา

แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีโปรเจคพิเศษหรือไปทำอะไรหรือเปล่าไง
คือดังนี้ทางแฟนคลับก็เลยอยากจะรู้ว่า
ในเมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วทำไมไม่ได้ไปร่วม งาน ทำไมไม่ได้ร่วมทั้ง

คือคนก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมน้องไม่ได้ไปร่วมหรือทำไมไม่ให้น้องไปอะไร

เพราะว่าน้องจะทำอะไรทางต้นสังกัดต้องรู้ต้องทราบ
ใช่เหตุผลที่แท้จริงของเขา